คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์วันนี้นะคะ
ตุลาคมเป็นเวลาเอ่อเป็นวันที่ทุกทุกปีเนี่ย
จะมีแก่นำนปชนำดอกไม้มาร่วมรำลึก
ถึงการเสียชีวิตของลุงนวมทองไพรวันนะคะ
ที่ผูกคอเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อย
จากการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยการรัฐประหาร
ซึ่งปีนี้เข้าสู่ปีที่สิบสี่แล้วค่ะ
ช่วงสายสายนะคะมีนางธิดาถาวรเศษ
นายแพทย์เหวงโตจิราการแล้วก็นายก่อแก้วพิกุลทอง
มาร่วมรำลึกที่สะดมอนุสรณ์หน้าที่ทำการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ

ก็มีการนำดอกไม้ของแก่นำนปชคนอื่นมาด้วย
ฝนก็ยังตกอยู่แต่ว่าทุกคนก็พร้อมใจกันมามาแบบนี้ทุกปีนะคะ
ซึ่งภรรยาของนายนวมทองก็ได้นำดอกไม้แล้วก็อาหาร
มาวางไว้ที่บริเวณอนุสรซึ่งก็มีตำรวจมาดูแลในพื้นที่ด้วย
นางธิดาออกมากล่าวถึงสถานการณ์ชุมนุมทางการเมือง
ปัจจุบันของนักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วก็ประชาชนบอกว่า
เป็นการต่อสู้เพื่อให้ได้ชีวิตสิทธิเสรีภาพ
เป็นการสืบทอดการต่อสู้เพื่อให้ได้ประชาธิปไตย
เหมือนลุงนวมทองซึ่งสนับสนุนนะคะ
เหล่านี้ แล้วก็อยากให้ฟังเสียงเตือนของอดีตนายกนายอานันต์ปัญญารชุนด้วย
แม้คุณอนันต์จะมีประวัติศาสตร์
ในการที่ เป็นนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ตาม
แต่อย่างน้อยที่สุดก็คือในช่วงเวลานั้น
ก็ได้มีสิ่งอะไรดีๆเกิดขึ้น
จนกระทั่งนำมาสู่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ
เพราะฉะนั้นเองก็คิดว่า ในส่วนของคุณอนันต์ที่เตือนเนี่ย
น่าจะ รับฟังก็เท่ากับว่าคุณอนันต์รับฟังเยาวชน
แล้วก็มาเตือนรัฐบาลอีกทีให้รัฐบาลรับฟังให้มากขึ้น
แล้วก็อย่าไปยกเลิกข้อกล่าวหาทั้งหมดเลย
นี่เป็นการแสดงความจริงใจว่าคุณต้องการปรองดองจริงหรือไม่
ถ้าคุณต้องการปรองดองจริงคุณต้องทำสิ่งนี้ในทันที
นี่คือสถานการณ์เฉพาะหน้าสถานการณ์ทั่วไปเนี่ย
ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะต้องสนองตอบต่อข้อเรียกร้องของประชาชน
อย่าไปบอกว่าคนมาชุมนุมกันแค่แสนคน
ส่วนบรรยากาศช่วงเย็นนะคะก็มีประชาชน

อย่างในหุ่นเนี่ยเขามาทุกปีเลยนะคะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมชุมนุมในสถานการณ์ขณะนี้ด้วย
ปีนี้เขามาไม่ได้มาเปล่ามาทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เนี่ยค่ะ
คือเอาเชือกฟางมาผูกคอคล้ายกับเป็นห่วง

ก็คือจำลองเหตุการณ์ที่ลุงนวมทองผูกคอเสียชีวิตนั่นแหละ
ตำรวจเนี่ยต้องลงมาถามเลยนะคะว่า
มันยังไงเพราะว่ากลัวมันจะเกิดอันตรายเดี๋ยวเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมานะคะ
ซึ่งในหุ่นก็บอกว่าเชือกที่เขาใช้เป็นเชือกฟาง
ถ้ามันเกิดผิดพลาดจริงเนี่ยมันขาดง่ายมันก็จะไม่เป็นอันตรายมาก
แล้วก็หนึ่งในนั้นนอกจากประชาชนที่ทยอยมาสมทบ
มีคุณหมอทศพรเสรีรักษ์มาด้วยนะคะ
ช่วงค่ำก็มีกิจกรรมเล่นดนตรีแล้วก็ปราศัยถึงการต่อสู้

มีการพูดถึงแก่นำคณะรัศดรอย่างรุ้งไม้แล้วก็เพนกวินด้วย
แล้วก็มีการนำรูปวาดของลุงนวมทองมาตั้ง
เพื่อให้คนที่มาร่วมรำลึกเนี่ยได้จุดเทียนแล้วก็วางดอกไม้นะคะ
โดยก่อนเริ่มกิจกรรมค่ะมีนายปิยรัฐจงเทพหรือว่าโตโต้
แก่นำกลุ่มคณะราษฎรหกสามที่มาด้วยเนี่ย
กล่าวรำลึกวีรกรรมของลุงนวมทอง
แล้วก็มีการลอยกระทงร่วมกันตรงคลองด้านข้างด้วยนะคะ
ซึ่งตลอดการทำกิจกรรมในช่วงค่ำเนี่ยก็มีฝนตกโปรยปลายเป็นระยะนะคะ
การจราจรด้านหน้าไทยรัฐก็สามารถผ่านได้ตามปกติ

ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวโดยสงบนะคะ
ก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ